สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คึกคักเป็นพิเศษ

อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
แวะไปกันหน่อยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่นี่นะคะประชาชนจำนวนมาก
เขาเดินทางมากราบไหว้ขอพร
มีท้าเวสวรรณพ่อปู่ฤษีพรหมเมษ
กุมารเจ้าสัวเหงเจ้าแม่ตะเคียนพระพิคเนธ
แล้วก็มีพระสังกระจายและหลวงพ่อในวิหาร

ขอโชคขอพรเสริมความเป็นสิริมงคล
แล้วคุณดูนี่นะคะในอาสมฤษีเนร
เขามีการจัดการอาบน้ำมนต์ฟรี
และพิธียกพ่อแก่ทุกวันอาทิตย

แล้วก็นี่ค่ะลงนะหน้าทองเจิมเส้นวาสนา
เจิมกระเป๋าเปิดทรัพย์รับโชคว่ากันไปนะคะ
และที่สำคัญจุดที่หลายคนดูก็คือ

ที่นี่มันไม่รู้จะอธิบาย

คือช่องเราเนี่ยไทยรัฐทีวีเนี่ย

แต่เท่าที่เห็นของอ่างน้ำมนต์ที่นี่

อย่างที่บอกไปนะคะตามที่คุณเห็น
และก็จินตนาการว่ากันไปแบบนี้นะคะหลายคนบอกว่ามาขอพรที่นี่
เพราะว่าใกล้วันออกรางวัลแล้วเคล็ดลับก็ไม่มีอะไรมาก

อันนี้คือที่พิธีเขายกเสียรพ่อแก่เขาบอกจะทำทุกวันอาทิตย์
คือถ้าคนเขามีความเชื่อเรื่องของพ่อแก่เขาก็จะมาที่นี่กัน

มีหลายจุดนี่อันนี้ก็คืออาบน้ำมนต์
รดน้ำมนต์อาบน้ำมนต์นะคะมีอีกหลายจุด
มีเจิมมือเจิมกระเป๋าสตางค์
หน้าทองอะไรต่างแบบนี้
ยิ้มเป็นอีกหนึ่งคนที่ไปบ่อยมากเลย
ฤษีที่ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วเขาบอกว่าเขามาจุดทูปมงคลเสี่ยงทาย

แต่ไม่รู้ไม่บอกดิว่าออกมาเป็นยังไงบอกไหม

ไม่รู้อันไหนแต่ดิฉันงงนะอืม

ใครก็อยากมีโชคมีลาบนะคะแต่ทั้งหมดคิดดีทำดีก่อนนะ
สิ่งดีมันก็จะกลับคืนสู่เรา